เพราะว่าที่จังหวัดนครศรีธรรมราชก็มีเหตุค่ะโจรเข้าไปงัดตู้บริจาคของบริเวณศาลาพ่อท่านคล้าย
แล้วก็ลักเงินหลบหนีลอยนวลไปชาวบ้านเขาบอกว่าใครพบเห็นเบาะแสช่วยแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจหน่อยค่ะ
เหล็กแหลมแบบนี้คล้ายกับที่ปอกมะพร้าวอะค่ะ
เอามาเพื่อที่นี่ค่ะนั่งงัดตู้บริจาคแบบนี้
แต่จังหวะนั้นเหมือนกับว่าจะมีชาวบ้านผ่านมาพอดีแว๊บ
ผู้ก่อเหตุก็เลยอุ้ยตกใจแล้วหลบหนีไปทันที
ส่วนเงินที่ถูกขโมยไปต้องบอกว่าไม่ทราบนะคะว่าได้เงินไปจำนวนเท่าไหร่
แต่คาดว่าน่าจะได้ไปไม่เยอะมาก
เพราะว่าในตู้เนี่ยยังมีเงินเหลืออยู่ประมาณ แปดพันแปดร้อยห้า บาท
คือยังโกยไปได้ไม่หมดเพราะว่ามีคนมาเห็นพอดี
คาดว่าผู้ก่อเหตุเนี่ยนะคะน่าจะงัดไปแบบไม่ได้ทั้งหมด

หลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ตรวจสอบ
พร้อมกับเก็บลายนิ้วมือแฝงเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ

แล้วเดี๋ยวจะมีการตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดอย่างละเอียดอีกครั้ง
เพื่อจะตามหาผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีให้ได้โดยเร็ว

คุณสามารถแจ้งไปได้ที่สภ.ไม้เรียงจังหวัดนครศรีธรรมราชได้เลยนะคะ ครับ

แล้วก็ฝากเจ้าหน้าที่เร่งติดตามตัวผู้ก่อเหตุให้ได้ไว
เพราะว่าถ้าเกิดว่าไม่มีคนมาเห็นเข้าอะ
ก็น่าจะกวาดไปหมดแล้วแหละนะคะ

แล้วก็ไม่อยากให้เกิดขึ้นในบริเวณอื่นอีก